สวัสดีครับพูดถึงฟอร์มของรัชนกอินทนนท์นะครับ
หลายคนนั้นบอกว่าโอ้โหค่อนข้างเด็ดดวงมาก

แต่จริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเธอสามารถเรียกฟอร์มเก่งกว่านี้ได้ไหม
สามารถทำได้อีกนะครับเพราะว่าเธอนั้นถือว่าเป็นนักแบตมินตันที่
ทั่วโลกนั้นให้การยอมรับตั้งแต่เยาวชนแล้วนะครับ
ดังนั้นอยู่ในช่วงฟอร์มพีคแบบนี้สามารถไต่ระดับขึ้นไป
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเธอสามารถควบคุมอารมณ์ได้
แล้วก็ทำแบบนี้ได้แบบต่อเนื่องอันดับโลกของเธอนั้นจะไม่อยู่เพียงแค่นี้ครับ
ฟอร์มล่าสุดนี่โอ้โหใครดูดี
ยอมรับเลยนะครับว่าน่าจะเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของรัชนกนะครับ
หลังจากที่โชว์ฟอร์มดีที่อินเดียโอเพ่นนะครับได้แชมป์มา

มือหกของรายการจากจีน

แล้วถ้าเกิดแพ้ต้องต่อเกมที่สามสุดท้าย

เป็นครั้งแรกจากการพบกัน สิบสาม ครั้งนะครับ

ซึ่งจะขึ้นเป็นมือสองของโลก

หลังจากเดือนก่อนนั้นคว้าแชมป์รายการอินเดียโอเพ่นนะครับ

เป็นกำลังใจให้เมย์ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า
เราอยากทำผลงานให้ดีแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจเมย์อีกวันนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นในรอบ รอบชิงค่ะ

เพราะเมย์จะเจอกับนักกีฬาไทเปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ

ทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์
มีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ขณะเดียวกันนะครับสิบตรี
ปัณวิทย์ทองน่วมนะครับก็เรียกว่าหวานใจนะครับ
แฟนหนุ่มรัชนกก็ได้โพสต์ภาพ

สำคัญที่ทำให้น้องเมย์นั้นระเบิดฟอร์มเลยก็ว่าได้

เพราะว่าหลังจากที่คบหาดูใจกันเนี่ย
สองคนนี้รุ่นราวคราวเดียวกันเข้าใจกัน
แล้วก็เล่นกีฬาแมทมินตันเหมือนกันด้วยครับ